เมื่อวานนี้ศาลก็ได้มีการอ่านคำพิพากษารับหลังไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับกรณีคดีปล่อยประละเลยให้เกิดการทุจริตจำนำข้าว
ของนางสาวยิ่งรักชินวัฒนอดีตนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นโทษจำคุก แต่อ่าแต่ ครับ
ประเด็นต่อจากนี้ที่คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันก็คือว่า
แนวทางต่อจากนี้จะมีโอกาสไหมที่จะสามารถนำตัวนางสาวยิ่งลักษณ์กลับมารับโทษได้
หรือต่อไปเนี่ยทิศทางจะเป็นแบบไหน

หลังจากสารอ่านคำพิพากษาคดีคุณยิ่งลักษณ์
ถ้าเราอ่านข่าวติดตามข่าวดูโทรทัศน์ฟังวิทยุ

ก็มีเรื่องที่จะต้องสรุป
เพื่อให้เข้าใจตรงกันเป็นเรื่อง

สารไม่ได้วินิจฉัยเรื่องนโยบาย
รับจำนำข้าวนะครับ ว่าผิดหรือถูก

ไม่ได้บอกว่าให้ฟ้องเรื่องนี้
ฉะนั้นข้อกังวลของฝ่ายการเมืองที่บอกว่า
ต่อไปนี้พักการเมือง

จะเอานโยบายอะไรไปหาเสียง
เพื่อช่วยเหลือประชาชนเนี่ย ถ้าจะทำไม่ได้เสียแล้ว
อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเพราะสารไม่ได้วินิจฉัยเรื่องนโยบายครับ
สารวินิจฉัยว่า ปล่อยประละเลย
ทำให้เกิดการทุจริตและเกิดความเสียหาย
ฉะนั้นก็แปลว่านโยบายต่างเนี่ย
ฝ่ายการเมืองพักการเมืองไม่ต้องกังวล
แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามแต่ครับ ถ้าย้อนไปดูรัฐมนูลฉบับนี้เนี่ย
คณะกรรมการร่างเขากำหนดไว้ว่า พักการเมืองจะหาเสียง
ด้วยนโยบายอะไรต่างเนี่ยถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญ
ต้องส่งนโยบายที่ว่านั้นให้กกตดูก่อน เช่นนโยบายที่จะต้องใช้เงินเยอะ
จะต้องตอบให้ได้ว่าวิธีการจะหาเงินเนี่ยเอามาจากไหนยังไง
หรือนโยบายที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องบางเรื่องที่ขัดต่อศีลธรรมจัญญา
เอาไปหาเสียงได้หรือไม่ได้เช่นสมมุติว่า
จะหาเสียงว่าถ้าพักเราได้เป็นรัฐบาลจะให้มีกฎหมายเพื่อเปิดคาซิโน
หรือคาซิโนเสรีอะไรก็ตามแต่ อันนี้ได้หรือไม่ได้
หรือหาเสียงว่าถ้าพักเรา ได้เป็นรัฐบาล จะแก้กฎหมายให้กัญชา
สามารถ ไม่ไม่เป็นพืชที่ ติดเป็น ยาเสพติด สมมุติอย่างนี้ก็ต้องส่งให้กกตดู
แต่ว่าเรื่องนโยบาย ว่า เรื่องจำนำข้าวผิดหรือไม่ผิดเนี่ย
สารไม่ได้วินิจฉัยตรงนั้น
สอง สารไม่ได้นิมิตฉัยวินิจฉัยว่าคุณยิ่งลักษณ์ทุจริตนะครับ
อันนี้ต้องเอาไว้ชัด อายการก็ไม่ได้ฟ้องว่าคุณยิ่งลักษณ์ทุจริต
แต่ยื่นฟ้องว่าปล่อยประละเลยให้เกิดความเสียหายและมีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
โดยเฉพาะ ประเด็นที่ปล่อยให้มีการทุจริตในการระบายข้าวแบบ จี ทู จี
ซึ่งนายบุญทรงกับพวกเนี่ยถูกพิพากษาจำคุกไปก่อนหน้านี้แล้ว
ถ้าอ่านอย่างนี้แปลอย่างนี้ก็แปลว่าคุณยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของคุณบุญทรงและคณะด้วย
นี่แหละจึงเป็นที่มาของหัวข่าวที่ว่า
สารดีกาชี้ทำผิดไม่ระงับขายข้าวจีทูจี
คุณยิ่งลักษณ์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ไหม

สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
ซึ่งออกมาตามรัฐมนูลปี๔๐
ห้าสิบ เนี่ย สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นี่โป้งเดียวจอดเลย

แต่ว่าพอรัฐมนูลปีหกศูนย์ที่คุณมีชัยเป็นประธานร่างเนี่ย
ก็มาแก้ไขให้อุทธรณ์ได้ครับ
ซึ่งตอนนี้ทนายเขากำลังศึกษารายละเอียดของคำพิพากษา

ถัดมา คดีนี้ เป็นไปตามรัฐมนูลฉบับใหม่ครับ

ไม่มีอายุความแปลว่านี่

ตามพรบประกอบรัฐมนูล
ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต

โดยมาตรา เจ็ดสิบสี่ทับ

หรือระหว่างการพิจารณา

นับระยะเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหา

และเมื่อได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำเลย
ถ้าจำเลยหลบหนีไปในระหว่างต้องคำพิพากษาถึงที่สุด
ให้ลงโทษมิให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบแปด มาใช้บังคับ
ดังนั้นกรณีของคุณยิ่งลักษณ์
หากจะหนีก็ต้องหนีตลอดชีวิตเพราะจะไม่มีวันหมดอายุความ

นี่นี่คือว่า ตามรัฐมนูลฉบับใหม่
ถัดมา กระบวนการยุติธรรม ที่จะติดตามตัวจากนี้ไปเป็นยังไง
เมื่อวานผมก็ได้เกินไปแล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยฝ่ายอายการผู้ฟ้องคดีเนี่ย
มีหน้าที่ติดตามตัวคุณยิ่งรักมารับโทษตามคำพิพากษา

เรื่องเดียวกับที่ติดตามตัวในบอสทายาทกระทิงแดงนั่นแหละ
ซึ่งเขาก็จะต้องทำเหมือนกันคือประสานไปกับตำรวจสากลออกหมายแดง
แล้วก็เพื่อให้ส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนมารับโทษตามคำพิพากษา
เขาก็ต้องว่ากันไปตามระเบียบวิธีการ
ถัดมาถามว่า โอกาสที่จะได้ตัวกลับมาลงโทษ มีมากน้อยแค่ไหน
อันนี้แหละก็ขึ้นอยู่กับว่าประเทศปลายทาง
หรือประเทศที่คุณยิ่งลักษณ์ ไปพำนักอยู่
ซึ่งเมื่อกี้นายกบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ดูไบ
ประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาจะพิจารณาข้อเท็จจริงยังไง
แล้วถ้า ผู้ต้องหา คือรัฐบาลเนี่ย
ต้องอ้างว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตปล่อยประละเลย
แต่ว่าผู้ต้องหาคุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องอ้างเหมือนกับที่คุณทักษิณอ้าง
ว่าคดีนี้มันเชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการเมือง
หลังจากปฏิวัติรัฐประหารปี๕๘
ก็คล้ายกับถูกเล่นงานทางการเมือง
อ้างอย่างนี้เพราะว่านานาประเทศเนี่ย
เขาถือว่าถ้าคดีเรื่องที่ถูกรังแก่ทางการเมือง

ถูกผู้มีอำนาจจากปฏิวัติรัฐประหาร

เขาจะไม่ส่งตัวกลับให้
เขาจะเปิดช่องให้ลีภัยทางการเมืองได้
อันนี้เป็นข้อตกลงร่วมกัน
ฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าประเทศที่คุณยิ่งลักษณ์ไปอยู่
เขาจะเขาจะเขาจะว่ายังไง

เขาจะส่งตัวให้หรือไม่ให้เรื่องของเขา
ก็แปลว่าแล้วแต่เขาจะพิจารณาบนพื้นฐานตรงไหน
เขาจะเชื่อรัฐบาลหรือเชื่อคุณยิ่งลักษณ์

ถัดมามีคำถามว่าถ้าถูกถอนพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางทำยังไง
อันนี้ก็มาแนวเดียวกับคุณทักษิณเลยครับ
คุณทักษิณถอดถูกถอดหนังสือเดินทางจากบ้านเรา
ก็ไปมีหนังสือเดินทางจากประเทศมอนตาดิโกร
เพราะประเทศนั้นเนี่ยใครไปลงทุน
ใครเอาเงินไปฝากก็มีโอกาสที่จะเขาออกพาสปอร์ตให้
เขาออกพาสปอร์ตให้ก็สามารถเดินทางไปไหนทั่วโลก
เหมือนกับถือพาสปอร์ตไทยนี่แหละครับ
ฉะนั้นเรื่องการยึดหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตเนี่ย
ก็ทำไปเถอะครับตามพิธีการ
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยไม่มีปัญหา
เขาจะเดินทางไปไหนมาไหน โดยถือหนังสือของประเทศอื่นก็ได้
อันนี้เรื่องเรื่องของหนังสือเดินทางซึ่ง
คุณทักษิณก็ก็ทำให้ดูแล้วว่า เรื่องนี้ ทำได้ และจะเป็นยังไง
ฉะนั้นทิศทางจากนี้ไปก็สรุปว่า
ทีมทนายกำลังจะอ่านรายละเอียดของคำพิพากษาและเพื่อยื่นอุทธรณ์ สอง
รัฐบาลก็มีหน้าที่ตามตัวไป จะได้หรือไม่ได้
เขาจะส่งให้หรือไม่ส่งให้ ก็ไม่รู้
สมมุติว่าคุณยิ่งลักษณ์อยู่ดูไบ
แล้วทางดูไบเขาให้อยู่โดยมีเงื่อนไขว่าห้ามเคลื่อนไหวทางการเมือง
แล้วถ้าเผื่อศพว่าตำรวจสากลแจ้งว่าอยู่ที่ดูไบ
เราทำหนังสือไปดูไบ คุณยิ่งลักษณ์ก็อาจจะเดินทางจาก
กว่าหนังสือจะไปถึงกว่าจะตัดสินใจทำอะไรต่อมีอะไร
คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่อยู่ที่ดูไบแล้วไปอยู่อังกฤษ
ทางดูไบก็ตอบมาว่าขณะนี้ไม่อยู่ที่ดูไบแล้ว
ไปอยู่ที่ไหนไม่รู้แต่ไม่ได้อยู่ที่ดูไบ
สมมุติไปอยู่อังกฤษ ตำรวจสากลแจ้งมาว่าขณะนี้อยู่ที่อังกฤษอยู่ที่ลอนดอน
ทางเราก็ทำหนังสือไปถึงอายการอายการก็ทำหนังสือ ต่อไปถึงประเทศอังกฤษ
เพื่อขอตัวกลับมา อ้าวกว่าจะถึงวันนั้น
อังกฤษก็ตอบว่าขณะนี้คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้อยู่ที่อังกฤษแล้ว

สมมุติอย่างนี้ก็เหมือนกับคุณทักษิณที่อยู่มากี่ปีแล้วล่ะครับ
ตั้งแต่ปีสี่เก้า ห้าศูนย์หรือห้าหนึ่งเนี่ย กี่ปีแล้วล่ะครับ
นี่ก็จะลักษณะทำนองเดียวกัน
สรุปอย่างที่นายกพูดเมื่อกี้ ชัดเลย ขึ้นอยู่กับเขาจะให้หรือไม่ให้ด้วย
ส่วนวิธีการปฏิบัติก็เป็นอย่างที่ว่านี่แหละครับ
นี่คือ สี่ห้า เรื่องที่เป็นข้อสรุปอันเนื่องมาจากการอ่านคำพิพากษาคดีคุณยิ่งลักษณ์เมื่อวานนี้ครับ

ก็อย่างที่หลายคนก็พยายามติดตามแหละว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
คุณสุภาพคิดว่าเขาจะได้สถานะผู้ลิภัยทางการเมืองไหมคะ เอ่อน่าจะได้

ถ้าเขาไม่ส่งตัวให้เพราะเขาเชื่อว่านี่ถูกการเมืองรังแก่
เขาก็ไม่ส่งตัวให้และถ้าเขาจะส่งให้ก็บินไปโน่นมานี่

เป็นแบบเดียวกันเลยพิมพ์เดียวกันเลย
ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าทางฝ่ายรัฐบาลเราเองเนี่ยจะมีการดำเนินการยังไงบ้าง
แล้วก็ท่าทีของประเทศปลายทางด้วยว่าเขามีนโยบายแบบไหน